มีสิ่งดีๆมานำเสนออย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้นะคะเป็นยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไร ห้ามตกเทรนด์เป็นอันขาดค่ะ
สมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือว่าเรียกสั้นๆว่ากบขค่ะ
แอปพลิเคชันเดียวนะคะที่ตอบโจทย์ให้สมาชิกสามารถตรวจสอบเงินออมได้อย่างทันใจและมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหวของกองทุน จนต้องกดไลค์ให้เลยค่ะ
ถ้าหากว่าคุณเป็นสมาชิกใหม่ ก็แค่คลิกลงทะเบียนค่ะ ระบบก็จะให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักด้วยกัน

ถ้าหากว่าต้องการเช็คยอดเงินออมในบัญชีนะคะ
ก็ให้กดเลือกเมนูบัญชีของฉันค่ะ
ระบบจะแสดงยอดเงินออมล่าสุดในบัญชี
คุณจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเงินออมนะคะ
ทั้งในส่วนเงินสะสมของตัวคุณเอง
รวมถึงเงินสมทบจากภาครัฐด้วยค่ะ
และถ้าคุณต้องการจะดูผลตอบแทนเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลัง
หรือว่าดูผลตอบแทนที่ได้รับตั้งแต่เริ่มลงทุน

ส่วนใครที่ต้องการเลือกแผนการลงทุนนะคะ
หรือว่าต้องการออมเงินเพิ่มเติมค่ะ
กบขก็มีบริการให้เหมือนกันนะคะ

ที่เมนูที่ชื่อว่าบัญชีของฉันค่ะ
และถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบโปรโมชั่นดีๆ

เพียงแค่คุณนะคะเข้าไปกดที่ไอคอน

ก็จะได้พบกับดีลพิเศษมากมาย

แค่นี้ก็รับโปรโมชั่นดีๆกันไปใช้ได้เลยค่ะ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะรู้ว่า
หลังจากออกจากราชการแล้วจะมีเงินเกษียณประมาณเท่าไหร่
เพียงพอตอบโจทย์การใช้ชีวิตหลังเกษียณหรือเปล่า

เมนูนี้นะคะจะช่วยประเมินความเพียงพ
ของเงินใช้หลังเกษียณของคุณผ่านโปรแกรมค่ะ
โดยระบบนะคะจะแสดงผลตัวเลขยอดเงิน
ที่คาดว่าคุณจะได้รับหลังเกษียณ
ซึ่งคุณยังสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการใช้หลังเกษียณได้ใหม่ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะคำนวณตัวเลขใหม่ค่ะว่า
ด้วยเป้าหมายยอดเงินที่คุณต้องการหลังเกษียณนั้น
คุณมีเงินเก็บเพียงพอต่อความต้องการแล้วหรือไม่
หากคำนวณแล้วนะคะ เงินออมหลังเกษียณของคุณไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้
ก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของกบขได้ค่ะ
เพื่อขอข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เพียงแค่คลิกไปที่เมนูนัดหมายบริการข้อมูลทางการเงิน
แค่นี้คุณก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ
จบเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส รวมถึงไม่ตกเทรนด์ยังไง

กดเข้าไปเช็คสักนิดนึงค่ะว่าอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง
เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดเรื่องราวดีๆ แล้วหาว่าพิชชี่ไม่เตือนนะคะ
แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
หรือจะถามกันเข้ามาในไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
เห็นแบบนี้แล้วพีชชี่จะขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะ